เดี๋ยวดิฉันจะพาไปเพราะว่าที่ที่ดิฉันจะพาไปเนี่ย
ต้องกินให้เยอะให้เร็วกว่าคุณชนะอีก
ไปเลยเมืองลิงลบบุรีค่ะ

ไปดูกันคือที่บอกว่าให้คุณกินเร็ว
เพราะว่าร้านกอก๋วยเตี๋ยวเรือเมืองลิง
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบุฟเฟ่หนึ่งเดียวในรบบุรีเนี่ยนะคะ

จัดกิจกรรมกินเร็ว

กินเร็วมีเงินรางวัลเป็นเดิมพันด้วย
พร้อมกับกินฟรีไปอีกหนึ่งปีถ้าคุณชนะ

ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ถนนพะหนโยธิน

ตำบลท่าสาราอำเภอเมืองลบบุรี
ทางไทยรัฐทีวีของเราเคยนำเสนอไปแล้ว
ร้านนี้เคยออกอากาศไปแล้วเมื่อต้นปีนะคะ
หลังจากออกอากาศไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหลูกค้าแน่นมากเลย

คุณกัญญาเจ้าของร้านเขาก็เลยมีแนวคิดที่
อยากจะคืนกำไรให้กับลูกค้า
เนื่องในโอกาสที่ร้านนี้เปิดครบหนึ่งปีพอดี

ก๋วยเตี๋ยวเรือแบบกินจุแล้วก็กินไวขึ้นมาแบบนี้
กติกามันมีอยู่ว่ามีเวลายี่สิบนาที
ใครกินได้มากชามที่สุดเป็นผู้ชนะ

นาที ยี่สิบ นาทีใครกินได้มากที่สุดชนะไปเลย
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการแข่งขันกันว่าจะเป็นยังไง
อร่อยหรือทรมานขนาดไหนไปดูค่ะ

กินเข้าไปชามเนี่ยวางเรียงรายกันอย่างคอนโด
ต้องคือการแข่งขันก็เป็นไปด้วยความสนุกสนานนะ

แต่ที่แน่บางคนต้องลากต้องหิ้วกลับอะคุณ

ฮิ้วปีกกันไปเพราะว่ามันหนักมากเลย

เดี๋ยวกลับมาสู้ใหม่
ตัวเกรงของการแข่งขันก็คือน้องพลอยนักศึกษา
คนนี้เหรอใช่ค่ะเพราะว่าเธอเนี่ยเคยทำสถิติเอาไว้
ทำไว้ห้าสิบชามแต่ว่าตอนนั้นมันไม่มีเวลากำหนด
ก็คือเหมือนกินจุกินมาเรื่อยกินเรื่อยได้ห้าสิบชาม
หลายคนคิดว่าเธอมาคว้าแชมป์แน่นอนเลย

แต่สิ้นเสียงนกหวีดปี๊ดเท่านั้นแหละ

นี่คือโฉมหน้าผู้ที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งไป

แล้ว แล้วน้องพลอยอยู่ไหน คือน้องพลอยพลาด
น้องพลอยบอกว่าน้องพลอยกินไปได้แค่สิบหกชาม
แต่คุณพี่ที่ชนะเนี่ยคือน้องกัน

ทานไปได้ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดชามในเวลายี่สิบนาที

ก็ได้รางวัลเงินสด สามพัน บาท
พร้อมกับก๋วยเตี๋ยวเรือทานฟรีที่ร้านหนึ่งปี
ก็แสดงความยินดีกับน้องกันด้วยนะคะ

น้องพลอยบอกขอกินเรื่อยชิวแล้วกัน

คุณถ้าจะกินเลเวลนี้ดิฉันว่าก็ไม่ทันอยู่ดี
คุณเขากินชามนึงไม่ถึงหนึ่งนาที

ก็กินแบบละเมียดละมัยค่อยกิน ยังไม่ ยัง
ยังไม่หมดเหรอ ยังไม่แบ่งอีกเนี่ยหิวน้ำลายยืดหมดละ